มีความคืบหน้าและคำตอบออกมาหลายเรื่องทีเดียวนะฮะ
กรณีของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้ม
วัยสี่สิบสามปีหรือว่าเจนุสค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเขาให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ระหว่างถูกฝากขังดำเนินคดีที่ไปทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิง
ที่ฝากเขาเข้าทหารแล้วเอาตัวมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน
นี่นะฮะอันนี้เป็นภาพตอนที่เธอเนี่ย
ถูกคุมตัวไปชี้จุดที่ราชบุรีที่บ้านพักที่เคยทำร้ายเขา
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะฮะฝากขังระหว่างดำเนินคดี

วันนี้เราคุยกับคุณกันจอมพลังนะครับ
ที่เข้ามาช่วยเหลือทหารหญิงคนนี้นะครับ
คุณกันบอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้สมาชิกวุฒิสภาคือนายธานีอ่อนละเอียด
ได้ออกเป็นหนังสือแถลงการชี้แจง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แล้วก็เชื่อตามที่คุณธานีบอก ที่บอกว่าไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้อง
แล้วก็เลิกกับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิไปนานแล้ว
แต่คุณกันจอมพลังบอกว่ามันยังมีข้อสงสัยอยู่ที่สังคมยังตั้งข้อสงสัย
อย่างเช่น ถ้าคุณธานีไม่มีส่วนรู้เห็น
แล้วสิบตำรวจโทยิงกรสะสิจากคนธรรมดา กลายไปเป็นตำรวจได้ยังไง
ทั้งๆที่อายุเกินเกณฑ์รับราชการตำรวจ
สองถ้าคุณธานีไม่เกี่ยวข้องแล้วใครจะเป็นคนช่วยเหลือ
ในการวิ่งเต้นทำเรื่องขอให้ ผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นทหารหญิงมารับใช้ที่บ้านของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ
ทั้งๆที่ตำรวจไม่มีสิทธิ์เอาทหารไปรับใช้ที่บ้านได้
และสาม ทางกรสะสิเนี่ยตอนที่ได้เป็นทหารแล้วยังมีชื่อ
ไปเป็นคณะกรรมธิการต่างอีกด้วยนะฮะที่ปรึกษาหรือว่าผู้ประสานงานสว
อะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยไปทำงานเลย นะ ค่ะ
งานตำรวจก็ไม่ได้ไป งานที่เป็นชื่อไปกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ไม่ได้ไปสิ่งเหล่านี้ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่า
ใครอยู่เบื้องหลังให้เขาไม่ต้องไปทำงานที่ไหนเลย
ส่วนสภาพจิตใจของผู้เสียหายนะครับคุณกันบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่ยังมีความกังวลว่าถ้าเกิดเรื่องเงียบไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
เพราะผู้เพราะทุกคนที่เกี่ยวข้องในคดีเรื่องนี้เป็นผู้มีอิทธิพลทั้งสิ้น
อันนี้ในส่วนของเขาที่เขาบอกไม่เกี่ยวข้องผมก็ผมก็เชื่อนะครับ
แต่ก็สงสัยในส่วนอื่นต่อไปว่าเออแล้วถ้าท่านบอกว่ามันท่านไม่ได้ช่วยเหลือท่านไม่ได้เกี่ยวกับท่าน
แล้วใครวะเนี่ยใครเป็นคนช่วยเนี่ยใครเป็นคนช่วยให้เกิดเรื่องนี้ใครเนี่ย
ผมทำใจไว้แล้วนะครับการสู้กับผู้มีอิทธิพลน่ะนะ
ก็ให้พี่น้องประชาชนลองดูนะครับว่าการที่ผมเข้ามาช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจนนะครับ
แล้วถ้าผมถูกดำเนินคดีเนี่ย ก็ให้ทุกท่านเป็นคนดูคนตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนางสาวเอนะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
เขาเคยเปิดเผยว่าเขาเคยทำหนังสือลาออกจากการเป็นทหารแล้วตั้งแต่หกพฤษภาคม
แต่หนังสือมันยังเหมือนกับยังเซ็นไม่ครบมันก็เลยยังได้เงินเดือนอยู่หนังสือยังรอเวียนอยู่เนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นแบบเขาจะทรมานเราใช้เราในฐานะเป็นทหารเอาเงินเดือนทหารเราไปอีกลาออกก็ได้ก็ไปลาออก
มีการเรียกขอเงินเดือนคืนย้อนหลังจำนวน สามหมื่นสี่พัน บาท
ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนออกมาช่วยหรือรับผิดชอบในสิ่งที่คนของตัวเองก่อไว้ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ช่วยเองช่วยจนสุดทางน้องจะต้องมีชีวิตใหม่
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินไปคืนกัน ที่หน่วยงานต้นสังกัดของทางอดีตทหารหญิงคนนี้นะฮะ ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้สงสัยใบลาออกจะมีผลแล้ว ก็เลยเรียกเงินเดือนย้อนหลังคืน
คุณกันจอมพลังบอกว่าผู้เสียหายโทรมาเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้นะครับ
บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยตั้งแต่เป็นทหารมาจนลาออกจากราชการเมื่อหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ยังไม่ได้รับเงินเดือนของตัวเองเลยนะฮะเพราะเงินเดือนของตัวเองถูกทางกรศศิยึดไปหมด
ตอนนี้สถานะของนางสาวเอก็คือคนตกงานเพราะออกจากทหารแล้ว
ก็เลยคุยกับกลุ่มเพื่อนเดี๋ยวจะระดมเงินกันเพื่อช่วยเหลือน้องผู้เสียหาย
ก็มีหลายคนที่ยินดีจะยื่นมือมาช่วยนะครับ แล้วหลังจากโพสต์ไปเรื่องถูกเรียกเงินเดือนย้อนหลังคืน สามหมื่น
เดี๋ยวจะดูแลค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ทั้งหมด โดยจะระดมจากหัวหน้ากองต่างๆมาช่วยกัน
แล้วก็ฝากชื่นชมไปยังทหารกลุ่มนี้ด้วยที่ช่วยทางผู้เสียหาย
เพราะว่าทางผู้เสียหายเนี่ย เขาก็เป็น ทหารที่อยู่ในสังกัดเก่าของทางโรงเรียนช่างฝีมือทหาร
ที่เป็นต้นสังกัด ซึ่งพรุ่งนี้นะฮะคุณกันจอมพลังจะพานางสาวเอไปยังโรงเรียนช่างฝีมือทหาร
เพื่อดำเนินการเรื่องคืนเงิน สามหมื่นสี่พัน บาท
ตั้งแต่ที่น้องเป็นทหารมา น้องไม่เคยได้เงินเดือนของตัวเองเลยนะ
น้องถูกยึดเงินไปทั้งหมดเงินเนี่ยจะกินยังไม่มีเสื้อในกางเกงในเนี่ยอยู่มาเป็นปีมีแค่ชุดเดียวนะฮะ
คือพอฟังเมื่อคืนแล้วแบบมันน่าสงสารก็เลยคุยกับน้องว่าเดี๋ยวพี่จะดำเนินการให้
เมื่อเช้ามีอัปเดตมานะครับเมื่อเช้ามีอัปเดตมาก็คือทางผอของโรงเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ย
ตอนนี้นะครับประสานมาที่น้องก็คือจะดูแลค่าใช้จ่ายนะครับของน้อยทั้งหมด
เนี่ยผมอยากให้ไม่ว่าจะตำรวจทหารเห็นใจเนี่ยทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยที่ถูกรังแก่แบบนี้
ไม่ใช่ปล่อยกันไปนะฮะเนี่ยอันนี้ถือว่าดีขอชื่นชม
คุณผู้ชมคะทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของการศึกษาของเจนุส
สิบตำรวจโทยิงกรสะสิมันมีประเด็นให้ตามต่อแล้วแบบ
คุณผู้ชมน่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เยอะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อวานใช่ไหมคะ
ว่าได้ข้อมูลมาจากคุณกันจอมพลังว่าสิบตำรวจโทยิงกรศศิ
แล้วเหมือนกับไม่ยอมไปเรียน ให้ผู้เสียหายไป อ่า
เข้าเรียนแทนเหมือนกับไปเช็คชื่อ ตัวเองเลยสอบไม่ผ่านอืม
ก็เลยต้องเอาเงินห้าหมื่นไปซื้อวุฒิจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
แต่มหาวิทยาลัยเอกชนเขาบอกว่าไม่มีไม่ได้ซื้อวุฒิ
จ่ายเงินลงทะเบียนเรียนมีเกรดเฉลี่ยออกมาอุ้ยเรียนเก่ง
เกรดเฉลี่ยเนี่ยดีทุกเทอมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
คือที่สอบเข้าราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเนี่ยไม่ไปเรียนเลย

แล้วเกรดดีมากทานทานสคริปต์ให้คุณผู้ชมดูอะ
คือเกรดดีขึ้นทุกเทอมเลยนะทุกเทอมสามจุดกว่าตลอดเลยนะ
แต่พอมาดูรายละเอียดการเรียนที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเนี่ยค่ะ
ได้ข้อมูลมาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อัธพลอุสายพันธ์
รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงบอกว่า
ตำรวจโทยิงกรสะสิ มาสมัครเรียนที่นี่จริง ครับ
สมัครเข้าเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ภาคพิเศษ
คือเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ใช้วุฒิมหกมาสมัครเรียนนะคะ
ภาคเรียนที่หนึ่งภาคเรียนที่สองเรียนไม่ดีเลย
เรียนไม่ดีเลยคุณผู้ชมบางวิชาสอบไม่ผ่านสอบตกอะ
ไม่ผ่านนะคะมาเรียนไม่ครบก็มีนะคะ
ภาคเรียนที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบทีนี้ไม่มาเลย
ไม่ได้มาเรียนเลยเรียนไม่จบค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบตำรวจโทหญิงกรสะสิ มาสมัครเรียนอีกรอบ
ทีนี้มาสมัครเรียนในสาขาวิชานิติศาสตร์เรียนกฎหมายนะ
สมัครเรียนนิติศาสตร์ภาคพิเศษก็เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
แต่ไม่ยอมมาเรียนก็ไม่จบสิคะ
พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาตั้งแต่ปี สองพัน
เนื่องจากขาดการรักษาสภาพนักศึกษาติดต่อกันเป็นเวลาสองภาคเรียน
คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
ว่าโอ้โหทำไมเรียนที่นี่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง อ่า
ไม่ไปเรียน สอบตก เกรดไม่ดีจนต้องพ้นสภาพ
แต่โหยเขาปรับตัวได้เร็วเนอะ
พอไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยเรียนเก่งมาก

เกรดดีมากก็แปลกดีเหมือนกัน
หรือว่าโอ้เขาพัฒนาตัวเองหรืออะไรเราก็ไม่รู้ ครับ
คุณผู้ชมคะและรูปที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิใส่ชุดนักศึกษา นี่คือของสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจริงๆค่ะ

ใช่ค่ะหัวเข็มขัด กระดุมเป็นของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงจริงๆค่ะ
แต่ชุดคุยที่มีภาพสิบตำรวจโทยิงกรสะสิใส่บอกว่ารับปริญญาเนี่ยค่ะ อ่า
ไม่ใช่ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะคะไม่ใช่นะคะ
ทีนี้ค่ะแต่มันมีประเด็นที่ว่าตัวผู้เสียหายเองที่ไปเรียนแทนไปเช็คชื่อให้
ทีนี้มันมีข้อมูลประมาณว่าตัวผู้เสียหายเขามาเข้าเรียนเหมือนกันนะคะ
เหมือนกับมาสมัครเรียนด้วยอะ อ๋อสมัครด้วย
แต่เดี๋ยวให้ข้อมูลอย่างรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แต่ทางมหาวิทยาลัยขอยืนยันว่าเจนุสเนี่ยไม่ได้จบที่นี่
พ้นสภาพการศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ที่นี่ไม่ได้มีการซื้อวุฒิอะไรกันนะคะ อืม
คือราชภัฏไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในใบปริญญาบัตรของเขา
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียนการสอนของเขา
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในในการเป็นนักศึกษา

ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา แล้วประเด็นที่มีการระบุอ้างมาถึงว่า
มีการใช้เงินจำนวนหนึ่งเข้ามาซื้อนี่เป็นเป็นยังไง โอ้นั้นมาอะไร
ต้องต้องยืนยันเลยว่าไม่ไม่เป็นความจริง
เพราะว่าระบบของมหาลัยนี่ไม่สามารถซื้อปริญญาได้
การดำเนินการถ้าทำให้อะไรเสียหาย
มหาลัยก็ต้องดำเนินการทางกฎหมาย
เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของผู้เสียหายค่ะ
ที่บอกว่าต้องไปเรียนแทนไปเช็คชื่อแทน
แต่ทางราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงบอกว่าไม่ใช่หรอกเขามาสมัครเรียน
เหมือนมาเรียนเป็นเพื่อนเหมือนมาช่วยเรียนนะคะ
ทางผู้เสียหายเองมีประวัติเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจริงๆนะคะ
เข้ามาสมัครเรียนปริญญาโท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา จบการศึกษาในปี สองพันห้า
ใช้วุฒิปริญญาตรีบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมาสมัครค่ะ
อันนี้คือผู้เสียหายนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เสียหายมาสมัครเรียนปริญญาตรี สาขานิติศาสตร์
ปีเดียวสาขาเดียวกันกับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิค่ะ

แต่มาสมัครเรียนอีกคณะที่เป็นคณะเดียวกันกับสิบตำรวจโทยิงกรศศิ

แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้มาเรียนก็เลยพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาไป ครับ
มันมีประเด็นเพิ่มมาว่าเอ๊ะมีข้อมูลว่าตัวผู้เสียหายสมัครเรียนปริญญาโทสาขาจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
อันนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่าไม่มีสาขานี้ในระดับปริญญาโท
อันนี้ทางสถาบันตรงนี้ก็วันนี้ก็เคลียร์ทุกประเด็นไป

เอามาเรื่องของในส่วนของทหารหน่อย
วันนี้ทหารมาชี้แจงนะฮะเพื่อเคลียร์ในหลายๆประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คณะกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎร เชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีของ
ตำรวจโทยิงกรศาสิ มีชื่อไปอยู่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ขอทหารมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน นี่เรื่องเหล่านี้นะฮะที่เกี่ยวพันกับทหาร ค่ะ
คือทางคณะกรรมธิการทหารของสภาเนี่ยเชิญผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะแต่ว่าทาง
กรมกำลังพลกองบัญชาการกองทัพไทย
รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าหรือกอรมนภาค
แต่ไม่ได้ให้สื่อเข้าไปฟังนะฮะ มีรายงานว่าในที่ประชุมเนี่ย
ได้สักถามกันถึงประเด็นที่ทางตำรวจหญิงเนี่ยนะฮะ
คือกรสะสิเนี่ยไปช่วยราชการที่ภาคใต้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ได้ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ใครขอตัวไป
แล้วไปเนี่ยไปแต่ชื่อหรือมีตัวไปทำงาน
หรือฝากเข้าเป็นทหารเข้ากันได้ยังไงสำหรับผู้เสียหาย
คือชี้แจงกันอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ ค่ะ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับประชุมคณะกรรมธิการเสร็จ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ที่เป็นคณะกรรมธิการและเป็นโฆษกของคณะกรรมธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรด้วย
ออกมาแถลงนะครับบอกว่าทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ยอมรับว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ทำเรื่องขอสมัครไปช่วยงานที่ชายแดนใต้ด้วยตัวเอง
สมัครเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าที่ผ่านมา
แต่เมื่อมีการตรวจสอบคุณสมบัติและการปฏิบัติหน้าที่
แล้วพบว่าคุณสมบัติไม่ถูกต้องตามเงื่อนไข
กอรมนได้ทำเรื่องส่งกลับคืนต้นสังกัดคือทางตำรวจสันติบาลแล้ว
พร้อมกับเรียกคืนสิทธิประโยชน์ในส่วนของเบี้ยเสี่ยงภัย
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ท่านผู้ชมฟังนะฮะ คุณมงคลกิจบอกว่าทางทหารท่านชี้แจงกับกรรมาธิการ
กุมภาพันธ์ มาถึงปัจจุบัน ได้เบี้ยเสี่ยงภัยจากการมีชื่อไปอยู่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท นี่กี่เดือนเองคุณเขียนมาสอน ค่ะ
นี่กุมภามาถึงนี่กันยาเองนะเนี่ย

ในการที่จะขอไปช่วยราชการที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้า
แต่ประเด็นคือตอนนี้เขาเรียกเงินคืน
แสดงว่าไม่ไปไม่ไปปฏิบัติหน้าที่จริงถูกไหม
แต่ในส่วนของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ยต้นสังกัดคือสันติบาล สันติบาลจะต้อง
ตอบรับว่ามามามาทำมาทำราชการอีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่ามีการรับเงินเดือนซ้ำซ้อน คือตอนนี้มันยังขัดแย้งกันอยู่ตรงที่ว่า
ประเด็นคือพอสมัครไปปุ๊บเรายังตรวจสอบคุณสมบัติไม่เสร็จแต่
ให้เงินเดือนไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมสงสัย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารก็ยังอึกอักอึกอักไปอึกอักมาเพราะว่า
อย่างแค่ใบลาออกเนี่ยยังงงเลยเพราะว่าสิบโทหญิงปัทมาเนี่ยได้รับเงินเดือนนะ
จนถึงเดือนสิงหาแต่บอกว่า ลาออกตั้งแต่ห้าพฤษภา แล้วก็บอกว่าจะเรียกเงินเดือนคืนอีกประมาณสองเดือน
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ตกลงน้ำหมึกมันแห้งหรือยังนะฮะน้ำหมึกมันแห้งหรือยัง
กุมภาพันธ์ที่มีชื่อบรรจุไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าด้วยเนี่ย
ถ้านับมาถึงสิงหาคมก็ได้นะ สิงหาคมนี่มีเรื่องแล้ว
ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยนะหารแสนหนึ่งเข้าไปก็ตกเดือนละหมื่นกว่าบาท
ค่ะ เบี้ยเสี่ยงภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมว่า ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะ
หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ ทั้งทหารตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครอง
อยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้แล้วได้เบี้ยเสี่ยงภัยเดือนละหมื่นกว่าบาทนะ
คุณเขียนมาสอน ไม่คุ้มหรอกถ้าเขาไปอยู่ในพื้นที่จริง
อันนี้ต้องให้เขา และประชาชนพร้อมยินดีจะให้ ค่ะ
เพราะเขาเสี่ยงจริงเขาทำงานจริง แต่มีอีกกี่คน
ถ้าไม่นับกรศาสิไม่นับเจนุสเนี่ย ที่ไปแต่ชื่อ นี่ไปแต่ชื่อ
แค่กุมภาพันธ์มาถึงสิงหาคมนะแสนหนึ่งนะฮะ อืม
แสนหนึ่งนะครับ เอาทีนี้เรื่องของทหารรับใช้เป็นตำรวจ
แล้วไปขอทหารมารับใช้ที่บ้านได้อย่างไร เนี่ยที่บ้านหลังเนี้ย ค่ะ
ที่อำเภอเมืองราชบุรีอะ ทางทหารที่มาชี้แจงกับคณะกรรมธิการทหารของสภานะครับ
บอกว่า ทหารหญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก
ที่โรงเรียนฝีมือช่างทหารเป็นพนักงานธุรการ อ่าที่ผู้เสียหายเขาบอก อื
ศาสิฝากเข้าไปนะบรรจุที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารเป็นพนักงานธุรการ
จากนั้นปีสองห้าหกสอง คณะกรรมธิการของวุฒิสภา
ได้เรียก ทหารหญิงคนนี้ มาช่วยราชการที่คณะกรรมาธิการ
ทำหนังสือขอตัวมาสองรอบสองครั้งคือปีสองห้าหกสองกับสองห้าหกสาม
โดยคณะกรรมาธิการได้ขอหนังสือเพิ่มเติมมาว่าหนังสือช่วยราชการเนี่ย
คณะกรรมธิการทหารวันนี้นะฮะก็เลยขอหนังสือเพิ่มเติมจากทางฝ่ายของทหารว่า
หนังสือช่วยราชการตอนนั้นเนี่ยที่ทางกรรมธิการของวุฒิสภาเขาขอตัวมาเนี่ย
มันเป็นแบบไหนยังไง ก็ถ้ากรรมาธิการของวุฒิสภาขอทหาร มาช่วยราชการ
แล้วอนุมัติก็ต้องมาทำงานที่คณะกรรมธิการของวุฒิสภาใช่ไหม อืม
แล้วไปเป็นทหารรับใช้อยู่ที่บ้านของกรสะสิได้ยังไง นี่ฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะแล้วพบว่าคณะกรรมธิการต่างๆที่ทางกรศศิ
เขาเคยมีชื่อไปเป็นที่ปรึกษากันมาที่การเกี่ยวข้องต่างแล้วก็เนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าจะใช้ตรงนั้นเป็นเวทีในการขอตัว ทหารหญิงผู้เสียหายมาช่วยงานที่กรรมาธิการแล้วเอาตัวไปรับใช้ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ทางกรรมธิการเขาก็จะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมธิการในอดีตตั้งแต่สมัยสนชด้วยนะ อืม
มาชี้แจง พลเอกประวิตรวงสุวรรณ รักษาการนายกรัฐมนตรีบิ๊กป้อม
วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะฮะ นักข่าวก็ต้องถามล่ะเพราะว่าบุคคลสองคนที่ทางคณะกรรมาธิการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสภาจะเชิญมาให้คำชี้แจงเนี่ย นามสกุลวงสุวรรณทั้งสองท่าน
ก็เป็นน้องท่าน ถูกต้อง พลตำรวจเอกพัชรวาทและพลเรือเอกสิทธวัฒน์
เกี่ยวกับเรื่องของกรสะสิเนี่ยนะฮะ บิ๊กป้อมบอกว่ายังไง

ถามทีละคนดิถามทีละคนดิ

หลังจากก่อนหน้านี้มีคนยื่นเรื่องไปคือคุณวัชราเพชรทองใช่ไหมฮะ
ทางคณะกรรมธิการของวุฒิสภาที่ตรวจสอบด้านจริยธรรมเนี่ย
แหมก็ไม่ระบุชื่อมาเลยไม่รู้จะตรวจสอบคนไหนอะไรยังไง
แต่เมื่อวานนี้ก็มีสวที่ท่านออกมาแถลงแล้วใช่ไหมฮะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ฮะ
สองกันยายนพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร ประธานคณะกรรมาธิการจริยธรรมวุฒิสภา
นัดประชุมคณะกรรมธิการนะครับเวลาเก้านาฬิกา
โดยจะนำเอกสารการแถลงของนายธานีอ่อนละเอียด
สมาชิกวุฒิสภา มาตรวจสอบแล้วก็ อาจจะต้องเรียก มาให้คำชี้แจง
เพื่อดำเนินการวินิจฉัยกันต่อไป
สวธานีก็บอกแล้วว่าพร้อมที่จะไปให้ข้อมูล
พร้อมที่จะน้อมรับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการในการตรวจสอบ